แต่ว่าค่ะเรื่องของผลไม้ไทย
ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนแล้วก็สับปะรดแปรรูปของเราเนี่ย

เพราะว่าการแข่งขันค่อนข้างสูงเลยค่ะ
ทุเรียนพันหมอนทองและก้านยาวของไทยก็ถือว่าเป็นผลไม้ที่ครองใจผู้บริโภคชาวฮ่องกง
ทำให้ทุเรียนไทยเนี่ยกลายเป็นเจ้าตลาดในฮ่องกง มีสัดส่วนถึงร้อยละเก้าสิบห้า แล้วก็มีมูลค่าส่งออกถึง สามร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
นางอภิรดีตันตราพรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกว่า
ได้สั่งการให้สำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศฮ่องกง สำรวจพฤติกรรมการบริโภคทุเรียน
เพื่อทำแผนผลักดันการส่งออกทุเรียนไปยังตลาดฮ่องกงให้ได้เพิ่มขึ้น
โดยจากการสำรวจก็พบว่าเริ่มมีทุเรียนจากมาเลเซียเนี่ยเข้ามามีบทบาทในตลาดฮ่องกง
โดยขยายส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์บอกเลยว่า
ไทยเองมีการเตรียมการรับมือเพื่อรักษาส่วนแบ่งตลาดทุเรียนในฮ่องกงไว้แล้ว
โดยจัดส่วนพิเศษสำหรับโปรโมททุเรียนไทย
ร่วมกับห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นด้วยค่ะ
ด้านของนางมาลีโชคล้ำเลิศอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ
ก็เปิดเผยนะคะว่าภาวะสินค้าสับปะรดในตลาดสหรัฐขยายตัวเพิ่มขึ้น
จากปีก่อนร้อยละหกเนี่ยมูลค่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ
หรือประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
สินค้าสับปะรดไทยที่มีศักยภาพในการทำตลาดในสหรัฐ
ก็มีทั้งสับปะรดกระป๋องแล้วก็น้ำสับปะรด
ซึ่งสหรัฐเองก็มีแนวโน้มจะนำเข้าจากไทยเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ
โดยสหรัฐนำเข้าสับปะรดกระป๋องจากไทยมากที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง
คิดเป็นส่วนแบ่งตลาดร้อยละห้าสิบแปด
แล้วก็นำเข้าน้ำสับปะรดมากเป็นอันดับหนึ่งที่ร้อยละสี่สิบแปดค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ผู้บริโภคชาวอเมริกันเขามีแนวโน้ม
ที่จะบริโภคสินค้าอาหารกระป๋องลดลงอย่างต่อเนื่อง
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศก็เลยแนะนำนะคะว่า
ให้ผู้ประกอบการไทยให้ความสำคัญ
และติดตามแนวโน้มตลาดผู้บริโภคเป้าหมายอย่างสม่ำเสมอ
ที่คิดเป็นสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งหมดเนี่ย
มานิยมบริโภคผักแล้วก็ผลไม้อบแห้ง
ที่มีคุณค่าทางอาหารทดแทนขนมคบเคี้ยวมากขึ้นค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสในการทำตลาดผลไม้อบแห้งด้วยนะคะ
โดยเฉพาะสับปะรดอบแห้งของไทยเรานั่นเอง